ข่าวต่อไปนี้ก่อนที่จะเข้าข่าว

ถ้าปุ้ยบอกว่าพี่ไปช่วยจับงูเหลือมสี่เมตรหน่อย

ทำให้เด็กมันดูคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีจับเหลือมยาวสี่เมตรชิวแบบนี้ค่ะ

ก็สี่เมตรอะพี่มันไปอยู่ในห้องเครื่องรถคันนี้
ยังไงอะ อืมอุ๊ยพี่เบิร์ต
อาย อายอาย เห็นไหม
เนี่ยคุณตาเนี่ยเสื้อขาวอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ
คุณตาเนี่ยเป็นลูกข่ายศูนย์วิทยุกู้ชีพบูรณะนะคะ

ทำไมฮะ ผมเห็นแล้ว คุณดูกล้ามแขนกับน่องท่านเด็

แล้วก็แข็งแรงจริงดูรองเท้าสิคะ
รองเท้ายังเป็นรองเท้าวิ่งเลย

เนี่ยคุณผู้ชมมันมุดเข้าไปในห้องเครื่องของรถคันนี้
หกเจ็ด กรุงเทพมหานครใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงจึงจะสามารถจับออกมาได้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สนามเฉลิมพระเกียรตินะคะเป็นสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด
ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดทุ่งครุกรุงเทพ
แม้จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องเนี่ยคือ
คุณตาเนี่ยได้ยินว่ามีการวอลวิทยุมาบอกว่าศูนย์วิทยุแจ้งบอกว่า
เออมีงูเข้าไปในรถกระบะของชาวบ้าน
ก็เลยมีการรีบจัดชุดอุปกรณ์แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจมาที่เกิดเหตุ
ตอนแรกเนี่ยงูมันอยู่ในเครื่องยนต์นะคะจากนั้นมันไปซุกอยู่ใต้ท้องเครื่อง
แล้วสักพักหนึ่งค่ะเอายาเนี่ยยากันยุงเนี่ยฉีดไปฉีดไปอ้าวมันหนีอีกแล้ว
อยู่ในห้องเครื่องตรงนี้แหละค่ะแล้วสุดท้ายคือ
จับได้ก็ต้องมีการวัดขนาดก่อนแล้วใส่ถุงปุ๋ยด้านซ้ายนั่น
มีทะเบียนด้วยถุงปุ๋ย ค่ะเออ นั่น ละเอียดจังเรา
ใส่ถุงปุ๋ยใบนั้นแหละแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
เจ้าของรถบอกว่าจริงแล้วก็เอารถมาจอดบริเวณนี้เป็นประจำนะคะ
วันนี้เออมาแปลกจู่รอปภมาเรียกบอกว่ามีงูตัวใหญ่เนี่ย

พอไปดูก็ไม่เห็นงูนี่น่ะมันไม่เห็นไม่เห็นใต้ท้องรถหรอกค่ะ
เพราะมันมาซุกอยู่ในห้องเครื่องแบบนี้สุดท้ายจับได้แล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะทั้งอายุคุณตาแล้วก็ทะเบียนรถกระบะคันนี้
ทะเบียนกระสอบถุงปุ๋ยเมื่อสักครู่ดูเอาเอง